ช่วงนี้เนี่ยมาพูดกันถึงเรื่องคู่หูเต้ยตุ้ยกันก่อน
เต้ยตุ้ยเขาไปหลอกคุณครูวัยเกษียณทำกัน
โอ้โหคือคนนึงเนี่ยมีหน้าที่ไปค้นหาข้อมูล

ส่วนอีกคนนึงมีหน้าที่ไปหลอกคุณครูแล้วก็บอกว่าผมจะบวชนะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมถูกตำรวจรวบตัวได้แล้วทั้งสองคน
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสนหลักสองเนี่ย

เกษียณอายุราชการทยอยเข้าแจ้งความ
โดยตำรวจสนหลักสองนะคะได้คุมตัวนายชุติศรจันกลัดหรือว่าในเต้ย
ส่วนอีกคนนึงคือนายธรรมนูลพลอยเลื่อมแสงหรือว่านายตุ้ย
สองคนนี้เขาเป็นคู่ซี้เขาเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ร่วมกัน
คือในตุ้ยธรรมนูลจะค้นหารายชื่อคุณครูเกษียณ
แล้วก็เอารายชื่อนี้ส่งต่อให้กับนายเต้ยชุติศร
แล้วก็ถามว่าครูคนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ไปบอกคุณครู
คุณครูครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะบวชแล้วนะผมจะอยากให้ครูร่วมทำบุญ
เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาทั้งสองคนเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการคุมตัวออกจากเอ่อ
ห้องควบคุมตัวสอบปากคำเพิ่มเติม

นำตัวไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรี
นายชุติศรหรือว่านายเต้ยเนี่ยนะคะ
ถูกแจ้งข้อหาช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้คือเราเล่าข่าวให้ฟัง
เต้ยเขาก็ใช้ชื่ออื่นชื่อปลอม
ผมชื่อยุทธนาบ้างไปบอกอาจารย์แบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงนายธรรมนูล
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันช่อโกง
โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยค่ะคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก
แล้วก็ผู้ต้องหาก็มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี
ญาติของผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ไปยื่นขอประกันตัว
แต่ว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ

เห็นว่าผู้ต้องหากระทำความผิดมาหลายต่อหลายครั้ง

จึงนำตัวฝากขังเรือนจำนะคะ
แล้วก็ก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังเนี่ยนะ
มีผู้เสียหายเป็นคุณครูอาจารย์ที่เกษียณอายุราชการนะคะ
อาจารย์ท่านหนึ่งวัยหกสิบห้าปีเดินทางมาดูตัวผู้ต้องหา
แล้วก็ต่อว่าด้วยนะเนี่ยหลอกเอาเงินครูไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปบูชาหน้าตักหกนิ้ว

คุณครูท่านนี้บอกว่าสิ่งที่ต้องการได้คืน

พระพุทธรูปบูชาหน้าตักหกนิ้วคืน
เพราะว่าคุณครูรักแล้วก็เสียดายมาก
ได้มาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ที่ให้คุณครูมาตอนที่คุณครูเกษียณอายุราชการ
ส่วนผู้ต้องหานายชุติศรก็ยกมือไหว้ขอโทษ

พระนั้นที่คุณครูจะเอาคืนเก็บอยู่ที่บ้านผม
เดี๋ยวผมจะเอามาคืนให้คุณครูทีหลังนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงจังหวะที่คุณครูผู้เสียหายไปต่อว่า
นายชุติศรด้วยความแค้นใจหน่อยนะคะ
ทำไมทำกับครูอย่างนี้ เนี่ยครูโทรไปเนี่ยเธอ

จริงๆแล้วพี่เขยครูเขาจะช่วยเธออีก สาม พัน เอ้าเขา จะลง ไปสอบอยู่นี่อยู่
แต่เธอก็ยังทำอย่างนี้กับกูได้เธอก็
เห็นอยู่แล้วว่าครูถูกโกงที่อื่นมาก่อนแล้ว ครูก็นึกว่าเหมือนพระมาโปรดที่แท้
ที่ไหนได้ ผีซ้ำดำพอ

พระองค์พระทุกรูปอะ แล้วคุณจะขอคืนด้วย อยู่ที่บ้าน หลวงพ่อครับ แล้วเอาพระของครูคืนมาด้วยเอาเงินของครูคืนด้วย พระที่ไหนพระของอาจารย์อยู่ที่บ้าน อยู่จริงหรือเปล่า
ทำไมเธอทำกับครูได้อย่างนี้
เข้าใจความรู้สึกคุณครูเลยคุณผู้ชม

เห็นลูกศิษย์จะไปบวชก็อยากจะร่วมทำบุญกับลูกศิษย์ด้วย
และคุณครูท่านนี้ก็ได้ไปแจ้งความที่สนเพชรเกษม
แล้วเมื่อวานนี้มีผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติม
ผู้เสียหายมากัน สิบเก้า รายค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจโทเปรมจันทโชธสารวัตรสอบสวนสนหลักสอง
ก็ได้เปิดเผยข้อมูลกับทางผู้สื่อข่าว
ว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ก่อนที่จะสรุปสำนวนคดีแล้วก็ส่งฟ้องต่ออายการ
ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งที่นายสุรินทร์พ่อของนายเต้ยชุติศรเนี่ยนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ว่าจะยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกราย
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของพ่อผู้ต้องหา

เพราะว่าคดีนี้เป็นความผิดตามกฎหมายอาญา
ที่มันไม่สามารถยอมความได้นะคะ